ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นสิบครั้ง
มีผู้เสียชีวิต เก้า คน มีผู้ได้รับบาดเจ็บ แปดสิบสอง คนนะคะ
ซึ่งผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าจะมีการฟ้องเอาผิดกับรถที่ไปชนกับรถไฟด้วยค่ะ
ถือว่าเป็นการขับขี่รถโดยไม่เคารพกฎจราจร นายวุฒิชาติกัลยาณมิตรผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.
ได้พูดถึงสาเหตุที่รถยนต์ไปชนกับรถไฟที่เกิดขึ้นในวันนี้ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ซึ่งเกิดจากการไม่เคารพกฎจราจรอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มีเครื่องกั้น
พร้อมทำงานมีสัญญาณเตือนและมีป้ายเตือนครบถ้วนแล้วแต่ก็ยังเกิดอุบัติเหตุขึ้น
โดยรถขยะเทศบาลไปชนกับรถไฟขณะที่เครื่องกั้นรถไฟกำลังทำงาน
รวมทั้งเจ้าหน้าที่บนขบวนรถไฟก็พยายามเปิดสัญญาณแจ้งเตือนแล้ว
ขณะนี้ทางการรถไฟอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายค่ะ
เพื่อเตรียมเรื่องฟ้องร้องเทศบาลซึ่งเป็นเจ้าของรถขยะคันดังกล่าว
เพราะว่าพนักงานบนรถไฟได้รับบาดเจ็บไปสามคน มีผู้โดยสารบาดเจ็บอีกสามคนนะคะ
รวมทั้งกรณีเหตุรถทัวร์ท่องเที่ยวชนกับรถไฟที่วัดงิ้วรายอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาด้วยที่การรถไฟก็เตรียมดำเนินคดีกับเจ้าของรถทัวร์เช่นเดียวกัน
สำหรับสถิติอุบัติเหตุทางรถไฟในประเทศไทยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุ สิบ ครั้งค่ะ
มีผู้เสียชีวิต เก้า คน บาดเจ็บ แปดสิบสอง คน
ส่วนใหญ่อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นบริเวณจุดตัดรถไฟมากที่สุดนะคะ
สาเหตุส่วนใหญ่มาจากผู้ขับขี่ยานยนต์ประมาท ขาดวินัยจราจร
และสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันในแต่ละพื้นที่